มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
วันนี้ก็ต้องไปดูที่พักเพื่อไทยค่ะ

และกรรมการบริหารพักชุดใหม่ค่ะ
ก็มีบรรดาแก่นนำแล้วก็สมาชิกพักเพื่อไทย
ไปร่วมกันอย่างพร้อมเพลียงเลยนะคะ

ที่ประชุมมีมติเลือกพลตำรวจโทวิโรธเปล่าอิน

นายปลอดประสบสุรัสวดี

และพลตำรวจโทสมศักดิ์จันทพิง

ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ค่ะ
ได้รับเลือกเป็นประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์

หัวหน้าพักเพื่อไทยพลตำรวจโทวิโรธ

พักเพื่อไทยพร้อมเดินหน้าหาเสียงเข้มข้น
ไม่กังวลกับกระแสยุบพัก

ก็ถึงแม้จะมีคนจ้องจะยุบพักก็ไม่กลัว
คุณหญิงสุดารัฐก็บอกว่าไม่น้อยใจนะคะ

แล้วก็พร้อมนำพักสู้ศึกเลือกตั้ง
ในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคค่ะ เรายังไม่เคยประกาศตัวเลขนะคะ แล้วก็พี่คิดว่าเรื่องเป้าหมายเนี่ยเราจะทำให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็จะทำให้ประชาชนพึงพอใจมากที่สุดเหมือนกัน ดังนั้นความมั่นใจที่บอกว่ามั่นใจว่าจะชนะเลือกตั้งอย่าโค้ดสั้นๆนะ เรา
มั่นใจบนพื้นฐานในสิ่งที่เราร่วมทำงานกับประชาชน
ร่วมคิดแล้วก็ร่วมสร้างนโยบาย
กระแสที่อาจจะมีการยุบพรรคเกิดขึ้น

ก็มีทางที่จะรับมือ
ถ้าเราเรา

ว่าวันนี้สิ่งที่เขาพยายามมากล่าวหาเนี่ย
เราไม่มีความผิดในในนั้นใดๆเลย

เวลานี้ทางพรรคก็ระมัดระวัง

ครับก็รู้ว่าเป็นที่จับจ้องของ
ของฝ่ายต่างอยู่นะครับ

ถ้าระบุไปอาจผิดกฎหมายเลือกตั้งได้

ที่คุณหญิงสุดารัฐไปเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็เพื่อป้องกันปัญหาการถูกยุบพักในอนาคต
เพราะว่าหลายเรื่องนะคะที่คนสอบถามไปที่กรกตว่า

เช่นสมาชิกพักเดินทางไปพบนายทักษิณชิน

ก้าวไก่เชื่อมโยงอะไรในพักอะไรแบบนี้
ครอบงำพักแต่คดีที่
ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่อายการ

วิพากษ์วิจารณ์ผลงานคอสชครบสี่ปี

ห้ามชุมนุมเคลื่อนไหวทางการเมือง
รอฟังอายการอยู่ว่าจะสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้อง

จะอยู่ช่วยพักได้เนี่ยเอาไปอยู่ตรงอื่นก่อน
ไม่ได้อยู่ในกรรมการบริหารพัก นะครับ เหมือนกับรอเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ